มาดูนะคะอันนี้เป็นคนไทยนะคะเป็นวัยรุ่น
คือตอนนี้ตำรวจยังสรุปไม่ได้ว่าเขาเมาอะไรเพราะเมาเหลือเกิน
เมาไม่ส่างสักทีเนี่ยนะคะแล้วไปก่อเหตุใช้มีดดาบค่ะ
ความยาวเขาบอกเป็นเมตรเลยนะคะไปไล่ฟันชาวบ้านแถวซอย
สุขสวัสดิ์แปดสิบหกอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
มีคนบาดเจ็บไปสองคนแต่คนที่บาดเจ็บมากที่สุดเนี่ย
กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพพระสมุทรเจดีได้รับแจ้ง
มีคนถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะ
ในซอยสุขสวัสดิ์แปดสิบหกนะคะ จุดเกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสองราย
ทราบชื่อคือนายวิทยาปานอำพันธ์อายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้ชื่อนายวิทยาเนี่ยถูกอาวุธมีดดาบฟันเข้าที่มือทั้งสองข้าง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งรายชื่อว่านายอนุชาติแทนซิริ
คนนี้ได้รับบาดเจ็บถูกมีดฟันที่บริเวณแขนข้างซ้าย

จากการสอบถามพี่ชายของนายวิทยาหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
เขาเล่าว่าน้องชายตัวเองบอกว่า
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะ
โดยระหว่างทางยังไม่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านผู้ชายคนหนึ่ง

ในหนึ่งดูลักษณะแล้วอยู่ในอาการมึนเมา
ขี่ผ่านไปตอนแรกไม่มีอะไรนะ
แต่หลังจากนั้นในหนึ่งคนที่เห็นอยู่ข้างถนนเมื่อกี้
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
ตามมาจนทันเลยที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
หลังจากนั้นจอดแล้วพุ่งลงมา
พร้อมกับอาวุธเป็นมีดดาบมาฟันน้องชาย
และหลังจากนั้นน้องชายพอเห็นนะคะได้รับบาดเจ็บแล้วแหละ
แต่ว่าก็พยายามขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าในหนึ่งค่ะไม่พอใจนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปอีก

โดยที่ไม่พูดจาใดเข้าไปฟันเลยนะคะ
ช่วงชุลมุนนายอนุชาติ

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
มาเจอเหตุการณ์นี้พอดีกะจะเข้ามาช่วยเป็นพลเมืองดี
แต่นายอนุชาติในขณะที่เข้ามา
พยายามมาห้ามไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลาย
กลับถูกในหนึ่งใช้อาวุธมีดอันเดียวกันฟัน
แล้วก็ถูกตัวเองได้รับบาดเจ็บ
และหลังจากนั้นในหนึ่งพอเห็นว่ามีคนบาดเจ็บถึงสองคนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะ
ฟังเสียงพี่ชายของผู้บาดเจ็บค่ะ
ผมก็ลงไปถามว่าเฮ้ยมึงจะมาฟันน้องกูได้ไงน้องกูออกมา
ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เมียมันท้อง มันก็เลยบอกว่าทำไมเดี๋ยวกูฟันแม่งหมดเลยมีปัญหาอะไรกัน

แล้วก็เลยขึ้นรถหนีไปเลย
ไฟฟ้ารถมอไซค์ลุงอะลุงคนที่โดนฟันด้วย

เฮ้ยหนูเอารถพาลุงไปตามรถหน่อย
มันขี่รถลุงไป มันมันก็บิดไปเลยไปไปรอแล้วก็เรียกพวกออกมาสองสามคนตรงนั้น

โดนปลาหินแล้วน้องชายผมก็เลยล้ม
มาทำร้ายน้องชายเนี่ยนะคะเพราะว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
สันนิษฐานว่าหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่นายหนึ่งต้องการชิงทรัพย์น้องชาย
ค่ะ ตอนนี้ตำรวจบอกว่าในหนึ่งเนี่ยลักษณะอาการเมามากเลย
แล้วก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าที่เมาขนาดนี้แล้วมาก่อเหตุ
ทำร้ายคนที่ตัวเองไม่รู้จักขนาดนี้เนี่ยสรุปแล้วเมาอะไร
เอาเป็นเมาสุราหรือเมายาเนี่ยนะคะเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อนะคะ